นาวาตรีธนสกลอรุณนะครับ ประจำแผนกนิวเคลียร์ชีวเคมี
ตำแหน่งในการปฏิบัติงานครั้งนี้นะครับก็
รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ หรือ เชื้อโรคนะครับ แล้วก็สารรังสีนะ
ซึ่งการเตรียมความพร้อมเนี่ยมันก็ได้รับคำสั่งของกองทัพเรือนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสงครามนะครับหน้าที่ปฏิบัติของเรา
ก็คือในเรื่องของสงครามคชลนนะครับ ย่อมาจากไอเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์นะครับ
ก็จะประกอบด้วยชุดนะครับรองเท้าถุงมือนะครับแล้วก็หน้ากาก
นะครับ หน้ากากซึ่งสามารถกันเชื้อได้นะครับ หน้ากากก็จะเป็นหลาย ๆ รุ่นไปนะครับ
ก็จะให้น้องเขาแต่งชุดให้ดูนะครับ ชุดที่เราใช้เข้าปฏิบัติงานในวันนั้นนะครับ
อาหารเนี่ยมันก็จะหน้าตามันจะเป็นสีเขียวๆหน้าตา
แต่วันนี้เราก็จะใช้ อุปกรณ์ในการฉีดนะครับส่วนน้ำยาข้างในก็จะเป็นใส่น้ำยาฆ่าเชื้อไว้นะครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อที่เราใช้ก็จะเป็น มีทั้ง แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สารคลอร็อก

อย่างเช่นตัวรถแล้วก็จะเน้นไอ้พื้นที่สัมผัสของผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ
นะครับ อันนี้ก็
สำหรับทหารเรานะครับภารกิจฆ่าเชื้อเนี่ย

เป็นเป็นภารกิจครั้งแรกสำหรับเชื้อชีวะนะครับ
เดิมเนี่ยของ กรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือเรามีชุดปฏิบัติการ

เอาไว้ ใช้งานเกี่ยวกับ การสงครามนะครับเป็น